วันนี้ชาวบ้านชุมชนร่วมใจพัฒนาจังหวัดปฐุมธานีได้ร้องเรียนผ่าน
ไทยรัฐทีวีนะครับหลังจากที่ถูกมือมืดมาเผารถยนต์
จนเสียหายวอดไปทั้งคันโดยหวั่นว่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มในทุน
ที่เผาไล่ที่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องนี้ยืดเยื้อกันมานานกว่าสามปีแล้วครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะคนร้ายสองคนซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
อาศัยจังหวะที่ชาวบ้านนอนหลับในช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ทุบกระจกรถแท็กซี่ของนายพิมานสาทองเนียม
ชาวบ้านในชุมชนร่วมใจพัฒนาหมู่สิบสี่ตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีแล้วราดน้ำมันจุดไฟเผา
จนรถยนต์เสียหายทั้งคัน หลังเกิดเหตุนายพิมานได้ให้ลูกสาวร้องเรียน
มายังเพจไทยรัฐฝากข่าวคลิปเพื่อขอความช่วยเหลือ
เพราะเชื่อว่าเหตุวางเพลิงเผารถที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นฝีมือของในทุน
ที่จ้างมากดดันไล่ออกจากที่ดินของมูลนิธิคุณหญิงส้มจีน
หลังจากที่มีปัญหาเรื้อรังกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุข่มขู่ทำร้ายทำลายข้าวของบ้านเรือนของชาวบ้านในละแวกนี้
มาแล้วหลายต่อหลายครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้น
ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย ก็เสื้อตัวเดียวกันอีก
แล้วก็มาเผาเลยมาเผาตอนเย็นก่อนที่จะเผาตอนเย็นได้มีการขับรถมาถ่ายรูป
ก่อนอะไรก่อนเราก็มีกล้องนะครับแล้วก็พอมาถ่ายรูปแล้วประมาณ เที่ยงคืนครึ่งอะ
ก็มีมอไซค์มาจอดแล้วก็เอาขวานมาทุบขวานทุบแล้วก็เอาน้ำมันลาดสองคนนะครับ
ลาดลาดลาดแล้วก็ จุดไฟระเบิดเลยผมก็เชื่อว่าเอ๊ะมันทำไมมาทุบ
ใส่เสื้อตัวเดียวกันวนทุบนู่นทุบตรงนี้ก็แสดงว่า น่าจะ ไม่ได้โกรธเครื่อง
น่าจะรับใบสั่งนะครับใบสั่งมาว่าทุบตรงนั้นนะทุบตรงนี้นะ
รถพี่สุนันก็โดนทุบคนเดียวกันด้านทางหน้าก็โดนทุบ
แต่ถ้าใส่เสื้อมาคนละสีหรือคนละชุดเนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะไปทะเลาะกับเขา
แต่นี่มันชัดเจนมันมันคล้ายกับให้เรารู้ว่ากลุ่มเดียวกัน
นายสุนันอินคำปั่นเป็นชาวบ้านอีกคนที่อ้างว่าได้รับผลกระทบจากการไล่ที่
ของบริษัทในทุนครั้งนี้ทั้งทำลายทุบรถและถูกดักประกบทำร้าย
จนบาดเจ็บต้องเย็บกว่า สามสิบสาม เข็ม ผมก็โดนกลั่นแกล้งว่าโดนทุบกระจกรถ
อันนี้โดนรอบสอง ทุบกระจกรถรอบแรกรอบสองผมโดนทุบ
แบบทำร้ายร่างกายครับวันนั้นผมไปเอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งก็จะมาขายในชุมชน โดน มอเตอร์ไซค์มาประกบผมสามคัน
หกคน มีมีด มีขวาน มีท่อนเหล็ก มีไม้ คมแฝก มารุมผมคนเดียว
ชุมชนร่วมใจพัฒนาตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่
จากเดิมที่ตรงนี้มีผู้อาศัยอยู่มากกว่า หกร้อย ครอบครัว
แต่หลังจากเกิดเรื่องบางส่วนก็ย้ายออกไป
เพราะได้รับเงินชดเชยครอบครัวละ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท
ขณะที่บางส่วนย้ายออกเพราะทนแรงกดดันและการข่มขู่ไม่ไหว
กลัวว่าชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
ทำให้ณปัจจุบันนี้เหลือจำนวนผู้อยู่อาศัยเพียงหนึ่งร้อยกว่าครอบครัวเท่านั้น
โดยชาวบ้านอ้างว่าปักหลักอยู่บนที่ดินผืนนี้มานานกว่า สามสิบ ปี
สาเหตุที่ออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อในครั้งนี้
เพราะเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
เกรงว่าจะได้รับอันตรายไปมากกว่านี้
ปีที่ผ่านมานะครับผมได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
ฝากชุมชนนี้ไว้กับ ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
แต่ปีนี้คงไม่ได้ทำแล้วล่ะครับ
เพราะคงมันยุ่งครับเนี่ยจะออกจะเข้าก็ยาก
ทีนี้ก็ฝากทางทางนี้นะครับให้ลงมาดูแลเหมือนที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเราสองปีเราทำสองปีเราก็รอดมาสองปี
แต่ปีนี้มันจะหนักนะครับหนักหนักมากตอนนี้
มีการเผากันแล้วมีการทุบกันเผากันมีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย

ก็ฝากคณะรัฐบาลด้วยนะครับถ้า
ถ้าจะช่วยก็ ฝากความคืนความสุขให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
ชาวบ้านระบุว่าทุกคนไม่ได้ปฏิเสธการย้ายออกจากพื้นที่
แต่ขณะนี้คดีที่ฟ้องร้องกับบริษัทในทุนเจ้าของที่ดิน
ยังอยู่ระหว่างกระบวนการของศาล
ซึ่งหากท้ายที่สุดแล้วสารมีตัดสิน
และมีคำสั่งให้พวกเขาย้ายออก
ก็พร้อมที่จะย้ายออกไปด้วยความเต็มใจ

จึงถือว่าพวกตนยังมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่แห่งนี้